ที่สุราธานีเนี่ยมันมีเหตุตีกันทะเลาะกันในร้านบุฟเฟ่นะ ค่ะ
สุดท้ายตามไปยิงกันนะมีหนุ่มวัยสิบห้าปีคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับ
คนบาดเจ็บอีกสองคน ไปดูคลิปที่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ก่อนนะครับ
ฟังให้โปรดทราบ
วุ่นวายไปหมดนะครับนี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสิงหาคมนะครับ
ร้านบุฟเฟ่สถานีสิบแปดบวกที่อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธา
นีนะครับเขามีจัดคอนเสิร์ตด้วยนะฮะให้เข้าชมฟรีด้วย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฮะ คนเต็มเลยครับ ในน็อตอายุสิบห้าปีเนี่ย
ในคลิปเนี่ยถูกต่อยจนหงายหลังแล้วก็ชุลมุนวุ่นวาย
มีเสียงปืนสามสี่นัด ผู้หยงผู้หญิงก็ร้องกันไปหมดนะครับ
คือตรงเนี้ยยังไม่มีใครตายนะ มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
เพราะว่าพอชุลมุนวุ่นวายตรงนี้แล้วในน็อตกับเพื่อนก็เดินออกจากร้าน
เพื่อจะกลับนะครับสุดท้ายกลุ่มของนายน็อตนะครับ
ถูกเดินตามมาแล้วก็ยิงนะครับในน็อตเนี่ยเสียชีวิตอยู่นะฮะ
คาถนนเลยนะฮะถูกตามมายิงนะครับจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่หมู่สามบ้านเขาแร่ตะมนต์ปากแพรก
อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานีบ้านของนายน็อต
ที่ถูกยิงเสียชีวิตในร้านบุฟเฟ่นะครับ ก็ได้เจอญาติญาตินะ
เจอเพื่อนที่เขามาแสดงความอาลัยกันนะครับ
นามสมมุตินะที่เดินอุ้มลูกออกมาจากงานเนี่ยบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนเดินออกมาจากห้องน้ำก็มีน็อต
กับเพื่อนยืนรออยู่แล้วก็รีบพากันออกจากร้านสุดท้ายก็ถูกยิงนะฮะ กับคนร้ายก็ไม่ได้รู้จักไม่เคยรู้จักเลยคนร้ายก็มาแต่
แล้วก็มัน ผู้ตายก็วิ่ง ผมบอกให้วิ่งวิ่ง ผมก็อุ้มลูกอยู่ด้วย ตอนมันยิงผมตอนมันยิงน้องผม ผมอุ้มลูกอยู่ด้วย แล้วก็ผมบอกน้องอีกคนว่าให้เข้าไปช่วย ผู้ตายเด็กมันก็ ช็อกอะไรมันทำ ใช่ครับผมก็วิ่งเข้าไปช่วย
ผมกระโดดถีบมันก็ มันก็หันกระบอกปืนมายิงผม ผมก็หลบได้ มันเฉียวเนี่ย

คือไปเนี่ยก็ไปเที่ยวไปดูคอนเสิร์ตร้านบุฟเฟ่ตามภาษาวัยรุ่น

แล้วคนที่ก่อเหตุอายุก็ราวสามสิบปีแล้วนะครับ
ทำไมไม่ระงับอารมณ์เชื่อว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวเข้าใจผิดกันมากกว่า
ไม่ได้ดูใจไม่ได้ดูใจลูกเลย
ออกมาลงรถมาก็พยาบาลมาบอกว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ลูกผมอายุสิบห้าปีเขาสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้ว
ทำไมมาทำกับลูกผมอย่างนี้ ก็ทำมันก็ทำลูกของเขาอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกผม วิ่งไปแล้วก็ล้มลงมาไปตรงทิ้มลงเลย
เข้าคั่วหัวใจไปเองนิสัยเขามันไม่ไม่ไม่เกเรลูกผม
ยาเรื่อง ยาสูบเสพติดไม่มี
ครับทำงานมันยังมีเงินเก็บอยู่ผมอยากฝากกับตำรวจว่า
ให้ยายลูกผมเสียเปล่า ขอแค่นั้นแหละ
น้องจะบวชให้แม่เขาบอกอย่างนั้น
ที่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ทำให้รู้ว่าในพื้นที่ในวัยรุ่นเขาแบ่งเป็นหลายกลุ่ม
คุณเดี๋ยวมาสอนมีกลุ่มดอนศักดิ์กลุ่มท้องอ่าวกลุ่มท่าเรือกลุ่มเขาแร่
น็อตที่ถูกยิงเสียชีวิตที่ร้านบุฟเฟ่เนี่ยเขาอยู่กลุ่มเขาแร่
ส่วนมือปืนเนี่ยอยู่กลุ่มดอนศักดิ์ แล้วก็กลุ่มท้องอ่าวนะฮะ
แบ่งเป็นอย่างนี้นะครับคาดว่าตามมาจ่อยิงน็อตเพราะเข้าใจผิด
คิดว่าน็อตคือกลุ่มของกลุ่มท่าเรือที่เขาเป็นอริ กับกลุ่มดอนศักดิ์ท้องอ่าวนะฮะ
ก็เลยมายิงผิดความจริงน็อตเขาอยู่กลุ่มเขาแร่นะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นลานกว้างนะครับมีโต๊ะพับให้นั่งอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
เอาไว้บริการคนด้วยตอนนี้ร้านก็เปิดมาแค่สี่ห้าวันเอง
จ้างวงดนตรีมาแสดงสดอยากให้คนมาเยอะก็เกิดเรื่องซะ
ทางสพดศักดิ์นะครับบอกว่าคดีนี้ก็ต้องเป็นทั้งเรื่องของการยิงกัน
ก่อเหตุวิวาดกันในร้านนะครับแล้วก็เรื่องของการฆ่าคนตาย
ที่ไปยิงในน็อตเสียชีวิต ซึ่งตอนนี้ออกหมายจับไปแล้วนะครับ
คนที่ยิงในน็อตเสียชีวิตชื่อนายเอกชัยลั่นซ้ายอายุสามสิบปีนะครับ
แล้วก็นั่นวันนี้นะครับนายเอกชัยเข้าพบตำรวจนะครับ
แต่ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะ ส่วนเรื่องคดีทะเลาะวิวาทต่างๆเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัวกันต่อไป ค่ะ